ด้านพิธีบลูเวฟชนบุรีแชมป์เอเอสฟุตซอลไทยลีก
เดินทางกลับถึงท่าอากาศยานดอนเมืองเมื่อคืนที่ผ่านมา
หลังตกรอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกสโมสรชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซีย
โดยเสมอแบงคออฟเบรุจากเลบานอน เจ็ดต่อ เจ็ด ก่อนดวลจุดโทษแพ้ สอง ต่อ
อย่างไรก็ตามนักเตะและทีมงานทุกคนต่างลืมความผิดหวัง
โดยเฉพาะสุภวุฒเถื่อนกลางดาวยิงทีมชาติไทยที่ทำคนเดียว สี่ ลูก
ในเกมกับแบงค์ออฟเบรุษแต่มาพลาดในการยิงจุดโทษตัดสิน
ก็หวังจะกลับมาเดินหน้ากันใหม่นะครับในศึกฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรโลก สองพันสิบ
ที่บางกอกอารีน่าหนองจอกระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สอง กันยายนนี้
โดยตั้งเป้าไว้ที่การผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะกลับเอามาคือคืนมาได้ครับ

แล้วก็ตอนนี้ก็มีโฟกัสที่มุ่งหน้าไปที่สโมสรโลกที่ว่า
เพราะว่าเราเจอกับทีมชั้นนำของโลก
เป้าหมายรายการนี้ก็แน่นอนครับต้องเข้ารอบรองให้ได้
เพราะว่าเราจะได้ไปเจอกับทีมอีกสายหนึ่งที่

พอเราอยากจะได้เรียนรู้ประสบการณ์
แล้วก็นำไปพัฒนาตัวเองครับ